คุณผู้ชมเมื่อคืนศุกร์สิบสามเมืองปากน้ำเดือดเหลือเกิน
คู่อริเขาไปล้างแค้นกันเอาทั้งปืนทั้งระเบิดไปโอ้โห
ตูมตามตูมตามเต็มไปหมดเนี่ยขี่รถกันไปสี่ห้าคัน
ก็ไปกันสักแปดคนเก้าคนได้นะฮะกล้องวงจรปิดอันนี้คือซอยอู่ทองสามสิบเจ็ดทับยี่สิบสองหมู่สองตำบลท้ายบ้านใหม่นะฮะ
ที่อำเภอเมืองสมุทรประการเห็นไหมวัยรุ่นแปดคนขี่รถกันมาสี่คัน
แล้วเดินเข้ามาในซอยสักพักนึงวิ่งออกมาแล้วกลุ่มควันตลบอบอวน อื้อหือ
ปลาระเบิดแล้วไง นี่ในคลิปอาจจะไม่มีเสียงนะเออปีมีการปาระเบิดแล้วไง
นะฮะทีนี้เนี่ยผ่านไปไม่นานอย่างที่เห็นมีวัยรุ่นที่อยู่ในซอยเดินออกมากวักมือเรียก
สักพักวัยรุ่นที่ขี่รถเนี่ยก็มีการขี่วนไปวนมากันอยู่
แล้วมีหนึ่งในนั้นมีการชักปืนออกมาที่เหลือก็เลยถืออาวุธครบมือเลยทีนี้
เดินวนไปวนมาคุมเชิงให้เพื่อนบางคนเนี่ยบู้กันอยู่ในซอย
อยู่หน้าซอยดูต้นทางข้างในบู้กันอยู่
ไม่รู้ทำอะไรบ้างแหละตีรันฟันแทงก็ว่ากันไปสุดท้ายเสร็จสับปุ๊บก็ขี่รถหนีออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มได้
ได้รับแจ้งจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามีวัยรุ่นยกพวกตีกัน
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขานอนไม่ได้
แล้วก็มีรถเก่งที่จอดอยู่ปากซอยเสียหายจากการทะเลาะกันของคนกลุ่มนี้
แล้วก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ก่อนเบื้องต้นสองคน
เชื่อไหมคนที่ถูกจับกลุ่มได้เป็นผู้หญิงนะ
ชื่อว่ารุ่งระบินอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็นายชินสนุอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
จับได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอันนี้สองคนก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือค่อยตามกันต่อ
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์กระสุนปืนลูกซองก็เอาคุมตัวสองคนนี้ไปที่สพเมืองสมุทรปราการกันก่อน
นะฮะหนึ่งในผู้ที่ถูกจับได้คือชิสนุเนี่ยบอกว่า วันที่เกิดเหตุตอนเช้าก่อน
น้องชายไปเรียนแล้วไปมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นในซอยนี้ไล่ตามน้อง
สุดท้ายน้องเอาเรื่องมาบอกก็เลยไปเอาคืนคนกลุ่มนั้นแทนน้อง ล้างแค้นแทนน้องว่างั้นเถอะ ค่ะ
สุดท้ายก็เลยยกพวกไปก็เกิดเรื่องตามคลิปนั่นแหละส่วนปืนนะฮะตนมาขู่เฉยแต่ไม่ได้ยิงนะนะฮะแต่ว่าระเบิดเนี่ยก็มีทั้งสองฝ่าย
เขาก็มีฝั่งนั้นก็มีเอาฟังเสียงชิสนุนะครับ แล้วปืนของใครอะ เราเอามาจากไหนครับ ปืนของผมเองครับ เอ่อรุ่นรุ่นน้องให้มาทีนึงครับ แล้วเราได้ยิงไหม ก็ก็ไม่ได้ยิงครับพี่ผมฟัก
เราฟังหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ในซอยบ้างดีกว่า

วัยรุ่นในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนคนไปล้างแค้น
บอกว่าเขานั่งเล่นกันอยู่แล้วก็มีกลุ่มนั้นขี่รถมาถามว่า
ถามตนว่ายกมือทำไมตนก็บอกว่าเอ้าผมก็แค่ยกมือเฉยอะ
อะไรอย่างเงี้ยสักพักอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยปลาอะไรเข้ามาก็ไม่รู้
แล้วก็วนกลับมาเป็นสิบทีนี้นะฮะ
ใส่ชุดนักเรียนก็มีใส่หมวกกันน็อกก็มีแบบปลาระเบิดกันสองลูกนะฮะคุณผู้ชม
อะไรแบบนี้นะฮะเอาไปฟังเสียงอีกฝั่งหนึ่งซิว่าว่ายังไงบ้างครับ
สักพักมันก็ปลาอะไรเข้ามารอบแรกรอบสองเท่านั้นเนี่ยมากันสองสามคน

แต่รอบสุดท้ายพี่มาเป็นสิบใส่ชุดนักเรียนกันมาบานเลย

แล้วก็มีรอบสุดท้ายรอบกลางคืนนี่แหละปลาระเบิดมาสองลูกก็แอบยิงพวก

แล้วไอ้คู่กรณีน่ะเป็นสถาบันอื่นหรือยังไง

เรื่องต้นเอาเป็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างสถาบัน

แต่คนที่ไปล้างแค้นไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่าไปล้างแค้นแทนน้อง

น้องมีปัญหากับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา

นี่อาวุธปืนที่เขาใช้ก่อเหตุแล้วก็ยึดมา